ครับเอาล่ะไปดูที่ปทุมธานีกันบ้าง
วัยรุ่นครับตีกันกลางถนนย่านสะพานแดงนะครับ
ทั้งยิงปืนใส่คู่อริทั้งเอามีดไปฟันรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ริมถนน
บาดเจ็บกันทั้งสองฝ่ายชุนละมุนแบบนี้ครับ
ภาพเล่าเรื่องได้ดีมากเลยนะครับมีทั้งเสียงปืนมีทั้งเสียงทุบรถ
วัยรุ่นกลุ่มนี้ใช้มีดพระด้ามยาวเลยครับฟันรถจักรยานยนต์คู่อริ
แล้วก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์หนีกันไป
อกจากนี้นะครับยังไปทุบรถเก๋งของคนอื่นที่เขาจอดอยู่ข้างถนนเสียหายด้วย
แต่ก็ไม่ได้มีแค่มีดนะครับยังมีการยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าแล้วยิงใส่คู่อริด้วย
เหตุเกิดบริเวณเรียบคลองรังสิตสะพานแดงครับในอำเภอธัญบุรีปฐุมธานี
หนึ่งในวัยรุ่นที่บุกเข้ามาทำร้ายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่านะครับ
ขณะนั่งสังสรรค์วันเกิดกับเพื่อนบริเวณริมคลองรังสิตเกือบสิบคนเนี่ย
จากนั้นเพื่อนสามคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอกแล้วไปมีเรื่องชกต่อยนะครับ
กับวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งจากนั้นคู่กรณีมารถกระบะเลยมากันเป็นสิบครับคุณผู้ชม
แล้วก็มาท้าทายกันจากนั้นหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นคู่อริเนี่ย
ก็ชักปืนออกมามันคล้ายปืนปากกาครับยิงเข้ามาในกลุ่มของเขาแต่ไม่ถูกใครนะ
จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนไม่ทราบชนิดขึ้นฟ้าอีกสองสามนัด
แล้วก็ใช้มีดเนี่ยฟันรถจักรยานยนต์จากนั้นก็หนีไปโดยขับรถปาดหน้า
จนทำให้เฉียวเพื่อนของเขาได้รับบาดเจ็บขาหักเลยครับ
คู่อริก็ได้รับบาดเจ็บสองคนจากการถูกเฉียวชนเหมือนกัน
ตำรวจท้องที่ทราบเรื่องแล้วนะครับสืบสวนจนทราบว่า

ส่วนปืนที่ใช้เนี่ยยังไม่ทราบชนิด
ต้องตรวจสอบว่าเป็นการยิงขู่หรือพยายามฆ่า

กล้องวงจรปิดคาดว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ย

และดำเนินคดีได้เร็วนี้ครับ